เกิดเหตุสังหารโหดสาวช่างเสริมสวย

ถูกซ้อมน่วมเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจ
พบร่างกายมีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ
เสียชีวิตในห้องเช่านานกว่าสี่วันแล้ว
คาดว่าเป็นฝีมือของสามีชาวต่างชาติ
ซึ่งตอนนี้หลบหนีไปแล้วนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าเลขที่สองศูนย์
ตำบลเชิงทะเลอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
กู้ภัยเข้าตรวจสอบศพของหญิงสาว

ทราบชื่อก็คือนางนิรมนต์เอียดแก้วอายุ สี่สิบสี่ ปี
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนในสภาพ
ถูกมัดมือไขว้หลังมัดเท้ามีผ้าอุดปาก
ที่บริเวณหน้าผากมีรอยฟกช้ำคล้ายถูกของแข็งกระแทก
และตามร่างกายก็มีรอยฟกช้ำหลายแห่งนะครับ

ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วัน
ภายในห้องก็พบข้าวของเครื่องใช้ถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย

เจ้าหน้าที่รีบนำศพออกจากห้องส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลทะหลาง
สอบถามน้องสาวของผู้เสียชีวิตที่เป็นคนมาพบศพพี่สาวคนแรก
เล่าให้ฟังว่าพี่สาวเป็นช่างเสริมสวย
เปิดห้องเช่าอยู่กับสามีชาวกรีกอายุ สี่สิบสาม ปีมาได้หลายเดือนแล้วนะครับ
แต่ว่าช่วงประมาณ๑สัปดาห์ก่อนหน้านี้
น้องสาวเองเริ่มติดต่อพี่สาวไม่ได้
โทรหาก็ไม่มีใครรับสายก็เลยตัดสินใจเดินทางมาหาพี่สาวที่ห้องเช่า
แล้วก็พบว่าพี่สาวเสียชีวิตแล้วนะครับ
โดยน้องสาวสงสัยว่าอาจจะเป็นฝีมือของสามีชาวต่างชาติ
เพราะระยะหลังพี่สาวมักจะมีปากเสียงทะเลาะกับสามีบ่อย

จะไปพูดคุยกับผู้ชายคนอื่นไม่ได้เลย
โดยเฉพาะกับอดีตสามีที่มักจะมาหาที่ร้านเสริมสวย
เคยทำให้สามีใหม่คนนี้หึงหวงแล้วก็มีปากเสียงกันรุนแรง

ชาวต่างชาติของพี่สาวก็ไม่อยู่แล้วนะ

โดยจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ก็พบว่า
ชาวต่างชาติคนนี้เดินทางกลับประเทศไป
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งตำรวจจะประสานสถานทูตกริสประจำประเทศไทยนะครับ
ในการติดตามตัวมาสอบสวนขยายผล
ว่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุฆาตกรรมโหดครั้งนี้หรือไม่นะครับ